สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ถ้าบอกว่าการได้เป็นนกนะครับ
เป็นเรื่องใหญ่นะครับข้อมูลของนกนะครับเยอะนะครับ
มองแบบนกนะครับมองมุมสูง
มองยังไงครับไปติดตามชมได้เลยครับ
หากฉันบินบินไปได้อย่างนก
ฉันจะบินบินไปในนภา
บินอย่างนกมองอย่างนกเห็นทุกอย่างครับ
เมื่อมองลงมายังพื้นดินก็จะเห็นแบบนี้ทุกสิ่งกว้างไกล
เห็นแล้วก็อยากเป็นนกจังเลย
หนาวจะตายอยู่แล้วน้องแก้วไม่เห็นใจพี่บ้าง
ว่าแล้วก็หาผ้าห่มมาคุมร่างกายดีกว่า
เห็นแล้วก็ใช้ผ้านี่แหละดึงดึงดึงคาบคาบคาบลงมา
ได้ผลคุ้มทั้งตัวพอดีเลยสบายสบาย
อย่าต่อรองน้องหมาละอย่าแย้มเป็นอันขาด โอ้ยโอ้ย
กลัวแล้วกลัวแล้วครับกลัวแล้วครับกลัวแล้วครับพี่แมว
ต้องเอาให้อยู่หมัดยังยังยังยังกล้ามายั่วโทษะอีก

ป๊อกป๊อกป๊อกป๊อกป๊อก
ตำรวจโทสมมาตรมั่งไทยสงรอง
ผู้กำกับการสพคอนบุรีจังหวัดนคร
ราชศรีมาชีวิตไม่เคยขาดแคลน

เพื่อคลายทุกข์สร้างสุขให้กับชาวบ้าน
วันนี้มาพบเจอสะพานไม้เก่าแก่

ก็เป็นกันเองและสร้างภาพลักษณ์ที่ดี

น่ารักอบอุ่นจริงๆ

ทิดเป้ขอบอกคำเดียวว่า อย่า
ก็แปลกดีนะครับ